เรามาติดตามเรื่องของเลขสิบที่ดูแล้วถือว่าเป็นเลขที่ถูกฉลกกับฟุตบอลไทยในปีนี้
ราชบุรีนะครับอดีตแชมป์ร่วมปีสองพัน
เจอการท่าเรือแชมป์ปี สองพันเก้า ที่หวังจะคว้าแชมป์อีกครั้งในรอบ สิบ ปี
เป็นโอกาสลุ้นนะครับของทีมสิงห์เจ้าท่าครับ

ฟิลิปโลเลอร์เป็นคนเคลียร์นะครับกัปตันของทีมราชบุรี

กดด้วยขวาทีที่สิบแต่ว่าอุกฤษวงบีมาครับ

ลูกเปิดด้านข้างถือว่ากดดันได้พอสมควรครับ
วางยาวเซโกโซเรสหักเข้าในได้ยิง
ลูกนี้เข้าโดยสุมัญญาปุริสายครับดีใจกันไปเรียบร้อย
ขอเช็คสักหน่อย เราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับถ้าดูพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ

เป็นจังหวะล้ำหน้าครับ

รับออกมาแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ
มาได้จังหวะประตูขึ้นนำแต่ดีใจเกอร์เหมือนกันครับ

จากภาพครับคาราเวเอไปฟาววรวุฒิศรีสุภาก่อนนะครับ

ก่อนที่ครึ่งหลังครับแบบนี้มาแน่ครับ
นาทีสี่สิบแปดการท่าเรือนำสมใจครับ

ทิ้งบอลยาวกลางสนามไปให้กับเซโกโซเรสไม่ล้ำหน้านะครับ

ยิงสวนตัวอุกฤษหนึ่งต่อศูนย์การท่าเรือนำ

ถึงแม้จะมีเวลาน้อยในการยิงแต่ก็เลือกดีครับ

นาทีเจ็ดสิบเก้านะครับ
อันนี้เป็นจังหวะของทางราชบุรีครับ

ราชบุรีมาเหลือสิบคน
ปวีตันทะเตมีครับรับเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออก
หลังจากไปทำฟาวเควินดีโรมรำ

ไปทำฟาวใส่ฟิลิปโลเลอร์
โดนไล่ออกไปท่าเรือก็ยังชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ
ได้เฮกันเลยครับกลับมาคว้าแชมป์อีกครั้งในรอบสิบปีครับ
และเป็นแชมป์สมัยที่สามครับ

ให้เกียรติมาเป็นผู้มอบถ้วยรางวัลนะครับ
ก็เดินทางมาช่วงนี้ประชุมอาเซียนกันพอดีครับ
ซึ่งเจ้าตัวก็จะมาพูดถึงแนวโน้ม
ชาติอาเซียนอาจจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพบอลโลกในอนาคตด้วยนะครับ
รวมถึงอดีตนักเตะระดับโลกนะครับ
เดินทางมาร่วมในพิธีด้วยเช่นกันครับถือว่ายิ่งใหญ่มาก
หลังเกมมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำครับ
ประธานสโมสรการท่าเรือก็ขอบคุณนักเตะ
รวมถึงแฟนบอลที่ร่วมกันสร้างประติศาสตร์คว้าแชมป์ในรอบสิบปี
แล้วก็เชิญชวนแฟนบอลการท่าเรือไปร่วมในการฉลอง
งานในบ่อล่วงหน้าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ

ชื่องานว่าที่นี่การท่าเรือซึ่งจะมีขึ้นนะครับ
ในวันนี้ตั้งแต่ช่วงห้าโมงเย็นก็ไปกันเยอะนะครับ